เสร็จจากน้องน้ำตาลก็มาพิการเลยคุณผู้ชม

ก็ล่าสุดค่ะสารรับฟ้องนะคะกรณีคุณอีฟค่ะ
คุณอีฟเนี่ยเป็นแฟนคนล่าสุดของพี่เสกโลโซ
แล้วเขาทนไม่ไหวที่พี่การชอบไปว่าเขาว่าเป็นงูเหลือม

คอยเขมือบคอยเหลือบคอยกิน

ก็เลยไปสัมภาษณ์พี่การเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
พี่การจะทำยังไงพี่การบอกว่าไม่กลัว

เดี๋ยวให้ดูสัมภาษณ์ สิบเก้า สิงหาเจอกัน
แต่อีกหนึ่งเรื่องพี่การค่ะได้แชร์ข่าวของคุณปุ๊กกี้ค้ายา
พูดกันตรงหลายคนก็สงสัยว่าพี่การเนี่ยมันผัวพันซะละเกิน
น้องชายก็โดนจับแล้วพี่การก็นะอย่างที่บอก
อะไรมาเห็นใจคนค้ายาอะไรอย่างนี้ค่ะ

พี่การคะพี่เกี่ยวกับการยาเสพติดหรือเปล่า
เอาไปฟังนะคะทั้งเรื่องคดีงูเหลือม

แล้วใครจะแบบไปร้อนตัวว่าตัวเองเป็นเหลิมก็แล้วแต่
ขอบอกเลยนะมาฟ้องพี่เพื่อแลกคดีกับธอมนี่ก็ ไม่สำเร็จหรอก
ว่าโยงเกี่ยวกับยาอะไรอย่างนี้พี่การ
การไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์ในข่าวหรอก
แต่รู้แต่ว่าเอฟซีบอกว่าด่าการยับปุ๊กกี้
พี่ก็เป็นเอฟซีเขาตอนนั้นพี่ก็เกิดทัน
ไม่ได้สนับสนุนให้ คนค้ายา
กี่ยวข้องนะยาเสพติดป่านนี้กำลังรวยไปแล้วไม่ต้องมาขายของออนไลน์หรอก
ยืนยันนะคะแล้วก็เล่าให้ฟังเดี๋ยวพี่การจะไปปรับโฉมค่ะ
ก็มีคลินิกนึงจะให้แบบว่าสวยทั้งร่างกายเลยรอดู

ทำนงทำหน้าสองเดือนพี่การจะมาหน้าใหม่นะคะ
แล้วไม่รู้จะมีแฟนใหม่อีกหรือเปล่า เมา

ขอบคุณนะคะเป็นแฟนคลับ